ครับวันนี้ข่าวสารต่างเนี่ยหลากหลายแง่มุมนะครับ
แต่ว่าเชื่อว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะท่านน่าจะตามตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะนะครับเรื่องรถของบิ๊กโจ๊กนะฮะที่ถูกยิงเข้าไปนะฮะ
วันนี้ความคืบหน้าถือว่ามีเยอะพอสมควรเมื่อสักครู่นี้
โจ๊กเพิ่งให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรง นะมันก็มีประเด็นอะไรหลากหลายเข้ามานะครับ ใช่ค่ะ
ยังไงท่านก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันแล้วกันนะฮะระหว่างนี้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานประมาณสองสามทุ่ม นะครับเราก็รายงานในเบื้องต้นไปแล้ว ใช่ค่ะ
แต่วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะรถของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊ก ใช่ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการสตมนะฮะเคยเป็นนายตำรวจที่โอ้โหมีบทบาทเยอะเหลือเกิน
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแต่ว่าก็ถูกโยกย้ายออกมา
ใช่ค่ะเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะ
ใช่นี่ฮะจะเห็นว่าเป็นแถบประตูที่นั่ง ฝั่งด้านหลังคนด้านหลังคนนั่งข้างคนขับ
ค่ะแต่ว่าวิถีกระสุนก็คือค่อนข้างจะกดต่ำ ครับ อืม
ดังนั้นทิศทางของกระสุนเนี่ยผู้ เชี่ยวชาญบอกว่าน่าจะเป็นการข่มขู่มากกว่าหมายเอาชีวิต ครับ
อ่าประตูฝั่งคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยจะเข้าไปกลุ่มเยอะหน่อย
อืมตรงประตูฝั่งคนที่นั่งเบาะข้างคนขับเนี่ยเข้านัดหนึ่ง
ค่ะนะฮะอ่าทีนี้ทำไมถึงเข้าไปตรงนี้แล้วคนร้ายมายังไงเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้รับการเปิดเผยออกมานะฮะ
อ่าเป็นบริเวณพื้นที่หน้าร้านนวดแผนโบราณย่านพัดพงศ์อ่าท่านดูภาพนี้ก่อนนะฮะ
ต้องดูภาพแรกก่อนนะฮะที่มาตอนสองทุ่มก่อนนะครับ
อันนี้เป็นตอนที่เข้าไปแล้วจะยิงแล้วดูอันนี้ก่อนนี่ฮะสองทุ่มสิบห้านาที
อ่ามีคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาสองคน หนึ่งคัน ใช่ค่ะเหมือนกับวนมาดูลาดเหลาก่อนรอบแรก
ใช่เขาก็ทำงานทำการกันนะพนักงงพนักงานร้านค้าร้านอาหารแถวนั้นนะครับ
คนเยอะค่ะร้านนวดแถวนั้นเรียงเรียงกันสักหกร้านได้นะครับ แล้วก็หายไป
จนสามทุ่มแปดนาทีคันเดิมฮะอ่านี่ฮะมาอีก
แล้วก็ขี่เข้าไป ข้างในเนี่ยเป็นซอยตัน รอบนี้หายเข้าไปข้างในประมาณยี่สิบวิ อืม ค่ะ
นะฮะ จนสามทุ่มเก้านาทีเวลาตามภาพในกล้อง
จรปิดเห็นรถของบิ๊กโจ๊กไหมครับคันสีขาว รอบเนี้ยฮะ
ชะลอชะลอข้างข้างจังหวะนี้สามวิคุณเขียนมาสอน อืม
สามวินาที แปดนัด ปักปักเข้าไป ใช่ค่ะ อ่า
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หายไปเลยนะฮะ ซึ่ง บิ๊กโจ๊กเนี่ยให้ข้อมูลล่าสุดบอกว่า
ก่อนที่คนร้ายจะมาก่อเหตุตอนที่มาวนดูลาดเหล่าเนี่ยนะ
มีรถเบ้นสีดำคันหนึ่งขับมาสามรอบเหมือนกันนะ
โจ๊กก็บอกว่ารถเบ้นสีดำคันนั้นคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย
เพราะจักรยานยนต์ของคนร้ายสองคนนี้ที่มายิงใส่รถของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
เหมือนกับมีการส่งสัญญาณสอบถามกันว่าใช่ไหมใช่ไหม
แล้วก็ยิงใส่นี่ฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า
อุกอาจแล้วครับเพราะว่าซอยสริกาถนนสุรวงศ์นะฮะย่านพัดพงศ์เนี่ย
นี่เป็นซอยตันแล้วผู้คนพลุกพลาดอืมร้านค้าร้านอาหารเยอะนะครับอ่า
ซึ่งกลุ่มกระสุนที่เข้าไปที่รถของพลตำรวจโทสุรเชษเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยแปดนัดด้วยกัน จะเข้าประตูด้านหลังเป็นหลัก
แต่ว่าเข้าทางฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาติดกำแพงอืมอ่า
จอดรถข้างถนนแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับซอยสาริกา
ซอยนี้ชาวบ้านก็ตั้งชื่อเองนะชื่อสาริกาเนี่ยอ่า
เพราะว่าร้านอาหารสาวริกานี้เป็นร้านดังในซอยนี้นะครับแต่ก็มีร้านค้าเยอะแยะไปหมด
นวดแผนโบราณก็มีนะครับ เป็นซอยตันลึกประมาณสองร้อยเมตร
ถ้าขับรถเข้ามาทางถนนสุรวงศ์นะครับที่ปากซอยจะมีอาคารวอลสตรีท
อ่าอยู่ทางฝั่งซ้ายนะฮะ พอเข้าซอยไปสักไม่ถึงห้าสิบเมตร
ซ้ายมือจะมีตู้เก็บค่าจอดรถ รถทุกคันที่เข้ามาต้องหยุดรับบัตรจอดรถตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่าเป็นจุดที่รถของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เมื่อคืนนี้จอดเอาไว้ นี่ฮะ อืม
จุดที่จอดรถนะครับขวามือก็จะเป็นร้านนวดแผนโบราณ
ที่พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์เข้าไปใช้บริการ ถัดจากร้านนวดร้านนี้อ่า
ขับรถเข้าไปได้อีกสักร้อยเมตรนะครับขวามือจะเป็นร้านนวดที่อยู่ติดติดกันอีกประมาณหกร้าน
ถ้าฝั่งซ้ายมือจะเป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าอีกฝั่งหนึ่งของร้านนวด
ก็จะเป็นกำแพงตึกจอดรถของอาคารวอลสตรีททาวเวอร์ ค่ะ คนร้ายก็เลยยิงเข้าไปฝั่งเดียว
อีกฝั่งหนึ่งเป็นกำแพงนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็เลยถามว่าโอ้โห
แล้วคนแถวนั้นเขาไม่ตกใจเหรอสุรวงศ์พัดพงศ์กลางเมือง
ช่วงหัวค่ำคนยังเยอะมากอยู่เลย ก็เดี๋ยวลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งอะ
เป็นภาพที่ถ้าเราไม่ได้ดึงซูมขึ้นมาเพื่อเพื่อเห็นพฤติกรรมคนร้าย เห็นไหม
คนเขาก็นั่งกันอยู่หน้าร้านนวดหน้าร้านอะไรเนี่ยค่ะ ก็สามทุ่มคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะคนยังเยอะอยู่นี่ค่ะจังหวะยิงนะคะ แล้วก็ยังมีคนอยู่แถวนั้นนะคะ
เขาก็หันไปมองค่ะแต่เขาก็ไม่คิดไงว่าจะมีเหตุการณ์ยิงกันกลางเมืองแบบนี้ไง
คนแถวนั้นเขาบอกว่าตอนแรกนึกว่าเสียงประทัดเขาก็มองตามรถจักรยานยนต์คันนั้นนะคะ
แต่ไม่ทันเห็นว่าเป็นการยิง มีคนที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
จริงแล้วตั้งแต่กลางวันนะคะเห็นรถจักรยานยนต์ของคนร้าย ขี่เข้ามาในซอยสองครั้งนะคะ
ครับ รอบแรกเนี่ยเข้าไปท้ายซอยเห็นว่าเป็นทางตันวนกลับออกไปแล้วก็ขี่ออกจากซอยไปเลย
หลังจากนั้นก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณภาคภูมิให้ดูอะค่ะ
ว่าเข้ามาตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งก็คือตั้งแต่สองทุ่มกว่า
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์คันเดิมเลย
คันเดิมกับคนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเห็นมาแล้วช่วงกลางวันมาแล้วสองรอบ
แล้วก็ทำแบบเดิมเหมือนเมื่อตอนกลางวันมาตอนหัวค่ำก็วนมาดูก่อนรอบหนึ่ง
คือวนไปที่ท้ายซอยพอเป็นซอยตันปุ๊บก็วนกลับออกมา
แต่พอถึงจังหวะที่ไปถึงรถของบิ๊กโจ๊กคนร้ายชะลอรถหยุดขนาบข้าง
คนที่ซ้อนท้ายชักปืนออกมายิงยิงที่ประตูหน้าและประตูหลัง
รวมแล้วแปดนัดแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุนี้นะคะคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปนวดที่ร้านแถวนั้น
แล้วเป็นร้านประจำนะคะครับไปช่วงเวลาเดิมประมาณสักหกโมงเย็น
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊ก
ว่าชอบมานวดที่นี่มาบ่อยมาช่วงเวลาประมาณนี้
คือน่าจะรู้เวลารู้ข้อมูลของบิ๊กโจ๊กเป็นอย่างดี
กลุ่มผู้ประกอบการร้านนวดส่วนใหญ่ไม่มีใครอยู่หน้าร้านค่ะ
เขาก็อยู่กันในร้านนะคะเขาก็บอกว่าคิดว่าเป็นเสียงประทัด
พอออกมาหน้าร้านเห็นคนร้ายเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
ที่ผ่านมาในซอยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยค่ะ
ผู้ประกอบการร้านนวดก็เลยบอกว่าพอเกิดเหตุแบบนี้
ก็กลัวว่าจะกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวที่เขามานวดกันเป็นประจำเขาเห็นข่าวเขาเห็นว่ามียิงกันแบบนี้
เขาก็อาจจะกลัวไม่กล้ามาใช้บริการ
นวดเขาก็กังวลเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เท่าที่อยู่ที่นี่ก็เห็นแกมาแต่แกไม่ได้มาบ่อยอย่างนี้นะคะ
เหมือนว่าแกว่างนานแกก็มาครั้งนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจอช่วงเหมือนหลังแบบกินข้าวเย็นอะไรประมาณนี้ประมาณเย็นเย็นนะคะ
ออกมาแล้วมาเจอช่วงที่เขายิงเสร็จแล้วเขากำลังจะออกไปจากซอยพอดี

พี่เห็นแค่ช่วงที่กลับเข้ามารอบแรกแล้วก็ช่วงที่เขาทำก่อเหตุเสร็จแล้วก็จะออกไป
คือคือขับไปรอบแรกแล้ววนออกมาพี่เห็นแค่ตอนนั้น
คือพี่เห็นตอนที่เขาเข้าไปน่าจะเป็นรอบสองที่พี่เห็นว่า
เพราะมีคนบอกว่าเขาวนสองรอบแล้วพี่น่าจะเห็นรอบที่ก่อเหตุเสร็จนะเป็นรอบสอง
คือเห็นว่าขี่มอไซค์ซ้อนกันมาสองคนแค่นั้นเอง
ยิงตอนนี้ที่เห็นนี่คือเขายิงเสร็จแล้วแล้วเขากำลังจะออกจากซอย
แล้วเขาก็กำลังจะออกไปแล้วมาเจอตรงข้างหน้าร้านพอดีช่วงที่เรายืนออกมาดูพอดีอะค่ะ
แต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า มีคนบอกว่ามันมีรถเบ้นสีดำคันหนึ่ง
เหมือนกับขับวนมาดูแล้วก็ชี้เป้าด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวท่านรอฟังแป๊บหนึ่งนะฮะ
เรื่องของบิ๊กโจ๊กที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดแต่นี่คือภาพเมื่อคืนฮะตอนเกิดเหตุ
พอมีข่าวมาบอกว่าโอ้โหรถบิ๊กโจ๊กถูกยิง เจ็ดแปดนัดคนก็แบบโอ้โห ค่ะ
แต่บิ๊กโจ๊กยืนอยู่ตรงนี้ค่ะนี่นะคะ ใช่ค่ะ ออกจากร้านมาดูฮะ อ่า
แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเป็นรถของภรรยานะครับคันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าก็ใช้มาที่ร้านนวดไทยนวดแผนโบราณเนี่ยฮะ
อ่าเป็นร้านที่มาบ่อยบ่อยนะครับส่วนเส้นทางหลบหนีของคนร้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบแล้วนะครับหลังจากก่อเหตุได้ขี่จักรยานยนต์เลี้ยวขวา
ออกจากซอยสาริกาเข้าถนนสุรวงศ์จากนั้นมุ่งหน้าไปยังสี่แยกอังรีดูนัง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่จุดสุดท้ายที่ชุดสืบสวนของสนบางรัก
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้นะฮะพบว่าคนร้าย ขี่ไปก็คือช่วงแยกสามย่านนะครับ
ตอนนี้กำลังขยายผลไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่สอนอบังรักษ์นี่นะฮะคนร้ายสองคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เมื่อคืนนี้บอกว่ามาทานข้าวมาทำธุระแถวๆนั้นก็จอดรถไว้ที่บริเวณลานจอดรถ
แล้วก็มีเนี่ยฮะคนมาบอกว่า รถถูกยิง ก็เลยมาดูนะครับ
แล้วก็ประสานตำรวจให้มาตรวจสอบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าคนร้ายมีจุดมุ่งหมายอะไร
แต่จากการดูวิถีร่องรอยของกระสุนเชื่อว่าต้องประสงค์ต่อชีวิตนี่เมื่อคืนนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับ
เชื่อว่าต้องประสงค์ต่อชีวิตแน่วิถีกระสุนแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
เพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นใจกลางเมืองผู้คนพลุกพลาดถือว่าก่อเหตุอย่างอุกอาจมาก
อย่างนั้นประชาชนก็จะไม่มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและจะกระทบการท่องเที่ยว
ทีนี้ค่ะบิ๊กโจ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็จะเข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบวิถีกระสุน
นัดที่ยิงเข้าไปที่รถของบิ๊กโจ๊กนะคะ
เพื่อที่จะดูทิศทางการยิงด้วยนะคะว่ายิงเข้าไปในทิศทางไหนยังไง

เจ้าหน้าที่บอกว่าการยิงเนี่ย
วิถีกระสุนคือกดต่ำ
ไม่น่าจะประสงค์ต่อชีวิต

จากการตรวจสอบเบื้องต้น
ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวทิ้งไป
รู้ว่าจะไปร้านหนวดที่นี่เวลานั้นเวลานี้นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
คือมันก็ไม่ใช่รถที่ภรรยาขับอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้
อะไรแบบเนี้ยนะคะรถคันนี้ค่ะ ถ้าคนรู้ก็จะรู้ว่าก็ใช้อยู่
ก็ใช้อยู่ค่ะไม่ใช่ว่าเออบังเอิญวันนี้เอารถภรรยามา
เป็นรถตามชื่อน่าจะเป็นชื่อภรรยาดรสิรินัดดาหักพาน
ภรรยาของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็ตามที่เล่าไปว่ากระสุนเนี่ยแปดนัด
ประตูหน้านัดหนึ่งประตูหลังเจ็ดนัดก็คือทางฝั่งซ้ายนะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บหัวกระสุนจากจุดเกิดเหตุมาได้หัวหนึ่งนะคะ
แล้วก็ที่ตัวรถมีหัวกระสุนอยู่หนึ่งหัวค่ะแล้วก็ลื้อรถด้วยนะคะ
หาหัวกระสุนเพิ่มเติม นำไปตรวจเทียบเคียงทางนิติวิทยาศาสตร์ ครับ
พลตำรวจโทปิยะอุทายโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ยังไม่ยืนยันว่าคนก่อเหตุชำนาญเรื่องการใช้อาวุธปืนหรือไม่
แต่วิถีกระสุนพุ่งลงพื้นก็เลยไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า
เป้าประสงค์หรือคนที่ลงมือมีเป้าประสงค์อะไรยังไง
หรือใช้ปืนไม่ถนัดหรือตั้งใจยิงกดต่ำ
หรือตั้งใจข่มขู่อันนี้ยังไม่สามารถสรุปได้แบบร้อยเปอร์เซ็น
เบื้องต้นนะคะลักษณะการยิงยิงแบบระยะประชิด
ใกล้รถมากแล้วก็ยิงเลยถ้าช่วงเกิดเหตุสมมุตินะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าบิ๊กโจ๊กนั่งอยู่ในรถ แล้วถ้านั่งฝั่งซ้ายด้านหลัง
แล้วคนร้ายยิงในลักษณะแบบนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าบิ๊กโจ๊กมีคนขับ
กระสุนน่าจะถูกช่วงขามากกว่าลำตัวอืมดังนั้นถ้าจะมองในมุมนี้เนี่ย
ก็น่าจะฟันทงได้ว่าน่าจะเป็นการยิงขู่ไม่ได้ตั้งใจจะยิงถึงขั้นให้เสียชีวิตนะคะ
ครับ เพราะว่าถ้ายิงให้เสียชีวิตมันยิงขึ้นสูงกว่านี้ได้
ยิงเข้ากระจกได้ยิงเข้ากลางตัวได้นะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ให้ข้อมูลหลังจากมีการประชุมชุดสืบสวนนะคะว่าคนก่อเหตุน่าจะมากกว่าสองคนด้วยซ้ำ
ไม่ใช่แค่สองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาตามภาพจากกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นจากการพูดคุยกับบิ๊กโจ๊กก็ตัดประเด็นชู้สาว
ตัดประเด็นขัดแย้งส่วนตัวเรื่องของธุรกิจตัดประเด็นเรื่องของการยิงผิดตัวทิ้งไป
เพราะมีไม่กี่คนที่รู้ว่าบิ๊กโจ๊กใช้รถคันนี้มาสถานที่ตรงนี้เป็นประจำ
ส่วนการที่มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นการจัดฉากสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
ตรงนี้เนี่ยค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะตรวจสอบให้
แต่ว่าจากการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องบางส่วนจากการรวบรวมพยานหลักฐาน
มันก็ยังไม่ชัดนะคะว่ามันจะเป็นข่มขู่หรือหวังเอาชีวิตเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคุยกับบิ๊กโจ๊กอีกทีที่สน.บางรักค่ะ ดูลักษณะ ของคนร้ายแล้ว หนึ่งรู้จักรถ สองรู้เป้าหมาย สามปฏิบัติการแบบไม่ลังเลใจ แสดงว่าต้องรู้พอสมควรครับขณะนี้เนี่ยใน
เรื่องประเด็นของ เอ่อเรื่องผลประโยชน์เรื่องของชู้สาวเรื่องความขัดแย้งกับใครที่มีลักษณะเป็นเป็นผลประโยชน์นั้นขณะนี้ไม่มีครับ
พรุ่งนี้นะฮะที่พลตำรวจโทษสุรเชษจะไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนบางรัก

ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับในรายการถามตรงๆ กับจอมขวัญนะฮะ

เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รถถูกคนร้ายมาลอบยิงเมื่อวานนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับว่าบิ๊กโจ๊กให้ข้อมูลล่าสุดว่ายังไงบ้างนะครับ
ผมเองเนี่ยนะเป็นอดีตตำรวจเก่านะครับ

คือผมก็ทราบมา เราก็ต้องมีข้อมูลของเราอะนะครับนะ
ว่าผมก็ทราบอยู่แล้วว่ามีใครที่จ้องจะเล่นงานเราอยู่นะครับนะ
แล้วก็มีข้อมูลอยู่หลายอาทิตย์แล้วนะครับ

แต่ว่ามีการฝากมาบอกบ้างอะไรบ้างอะไรนะครับนะฮะ
ก็มีผู้ใหญ่เตือนผมบ้างอะไรบ้างนะครับนะ

ก็มีคนที่สนิทกันก็เตือนนะครับ

ว่าที่นี่อย่าเข้ามานวดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ

ก่อนที่จะเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมันมีคนพูดถึงรถเบนท์คันหนึ่ง

ก็เกี่ยวครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะครับ

แต่แต่ ก็ต้องให้ตำรวจให้เจ้าที่รวบรวมพยานฐานนะครับนะเอ่อก็
ต้องดูว่าเขาทำได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
เบ้นคันที่ว่าคือคนสั่งการหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะมาดูดูเป้าหมายดูพื้นที่อะไรต่างนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเท่าที่ฟังจากร้านเขาเนี่ยนะครับ
ที่ร้านเนี่ยร้านเขาบอกว่า คือมอไซค์ที่มาเนี่ยนะครับ
เขาขับเข้ามาแล้วเขาก็ตะโกนถามคนที่ชี้เป้าว่า
ท่านอยู่เขาเรียกผมว่าท่าน
ท่านอยู่ตรงไหนอยู่มณ์เทียนหรือว่าอยู่ร้านกาแฟ
คือเขาจะรู้ว่าผมก็นั่งกินกาแฟที่นี่
อยู่มนเทียนหรือนวดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไอ้คนดูต้นทางก็บอกว่านวดอยู่นวดอยู่เขาก็ยิงรถเลย
รองโจ๊กคะคนที่มารถเบนท์เนี่ยรองโจ๊กรู้จักไหมคะ

แต่หัวหัวขึ้นไปที่น่าจะเป็นหัวสูงสุดรองโจ๊กคิดว่าน่าน่าจะเป็นใครในใจแล้วล่ะใช่ไหมคะ

ความขัดแย้งอย่างอื่นผมไม่มีเวลานี้นะครับ
ผมก็มีประเด็นอยู่เรื่องเดียวนะครับที่อยู่ที่ปปช.
เหมือนที่สังคมเขา พูดนะครับใช่ครับ ที่ทนายสิทธาบอก
ก็เป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวซึ่งทนายสิทธาเขาอาจจะทราบข้อมูลดีอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องเดียวที่ผมมีประเด็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ งั้นอย่างนี้
เอางี้นะคะถ้าที่ฉันฟังอย่างนี้เท่ากับว่าตอนนี้
มูลเหตุจูงใจน่าจะมาจากกรณีที่ยื่นตรวจสอบอยู่ที่ปปชเท่านั้นเลยสิ
ใช่ครับถูกต้องเรื่องเดียวครับ
โทสุรเชษบอกว่าก็พอจะรู้ว่าเป็นใครเคยมีผู้ใหญ่เตือน
แล้วประเด็นเดียวที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องที่ทนายตั้มทนายสิทธาออกมาบอกเมื่อคืนนี้นั่นแหละ
คือออกมาโพสต์บอกใช่ไหมเมื่อคืนนี้
ว่าไปยื่นเรื่องที่ปปชเอาไว้ให้มีการตรวจสอบโครงการ
ซึ่งเรื่องนี้ทางทนายตั้มทนายสิทธาก็มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะ

มันเป็นประเด็นนี้ค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความที่เขามีการยื่นต่อปปชให้ตรวจสอบ
และโครงการรถสายตรวจไฟฟ้าอัจฉริยะของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาท
คือมีการตรวจสอบแล้วพบว่าใช้งานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
เลยยื่นเรื่องร้องเรียนไปที่ปปชตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว
ซึ่งปปชกำลังจะเรียกพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานไปให้ข้อมูลเรื่องของการทุจริตในโครงการนี้
ในฐานะที่พลตำรวจโทสุรเชษเป็นผู้ที่เคยทำหนังสือท้วงติงให้ยับยั้งโครงการดังกล่าว
เพราะว่าเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการสตม.
ก็เลยคาดว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังโครงการนี้ที่ส่อว่าทุจริต
จะเป็นผู้เสียผลประโยชน์กำลังถูกตรวจสอบแล้วมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ

เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยจะต้องเข้าไปให้การกับปปช.
แล้วถ้าเกิดว่าพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยไปให้การพาดพิง หรือว่าไปบอกว่ามีการทุจริตยังไงเนี่ย
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องออกจากตำแหน่งหรือไม่ถึงอาจจะถึงกับจะต้องติดคุกก็ได้นะครับ
ก็เลยมีการอาจจะมีการข่มขู่หรือว่ามีอะไรอย่างนี้ว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้
นะครับเหมือนกับว่าจะเป็นการสัญลักษณ์บอกนะครับว่ารู้นะว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนใช้รถอะไรแล้วไปที่ไหนบ่อยจับตาดูอยู่
ฉะนั้นอย่าไปทำอะไรที่นอกลู่นอกทางอย่าไปทำอะไรให้การอะไรที่มันจะ ไปขัดกับผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจนะครับ
เพราะว่าระดับพลตำรวจโทนะครับคนที่เป็นพลตำรวจโทใครจะไปกล้าทำเขาขนาดนี้นะครับถ้าเกิดไม่ใช่คนที่ มีอำนาจแล้วก็มีบารมีจะคิดว่าไม่สามารถที่จะจับได้

โครงการรถไฟฟ้าอัจฉริยะเป็นโครงการจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการติดตั้งระบบเทคโนโลยีสองร้อยหกสิบคันเกือบพันล้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มันจะต้องมาใช้ในงานของสตม แล้วตอนนั้นบิ๊กโจ๊กเป็นผู้บัญชาการสตมแต่ว่ายื่นคัดค้าน ว่าไม่ควรซื้อไม่ควรใช้ไม่ควรทำ ใช่ค่ะ ยื่นคัดค้าน

คือหลายประเทศเขาใช้อยู่ที่สิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่ปปชกำลังจะเรียกบิ๊กโจ๊กเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดถูกรอบยิงรถยนต์หรือเปล่า
ใช่ค่ะส่วนผู้เชี่ยวชาญเรื่องปืนนะคะ
ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการยิงในครั้งนี้นะคะ
คนร้ายน่าจะหวังแค่ขู่แหละค่ะขู่ให้กลัว
เพราะถ้าจะเอาให้ตายเนี่ยนะคะมือปืนต้องยกปากกระบอกปืน
แล้วก็ยิงไปในระยะที่หวังผลไม่ใช่ยิงกดต่ำแบบนี้
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปืนชนิดลูกโม่
หรือแบบออโตเมติกเพราะว่าปืนสองลักษณะนี้ค่ะ
จะเป็นปืนที่ไม่คัดปลอกกระสุนออกจากกระบอกปืนหลังจากยิงออกไป ก็คือไม่ได้มีเจตนาที่จะสังหาร หรือเพื่อเอาชีวิตหรอกครับหรือไม่ได้มีเจตนาแม้กระทั่งที่จะทำร้ายด้วยซ้ำไปกรณีที่ต้องการจะเอาชีวิต
กันเนี่ยนะครับต้องมีการ casing ก่อนแล้วก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามีเป้าหมายเนี่ยอยู่ในรถแต่นี่คือเขารู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายไม่ได้อยู่ในรถกลุ่มกระสุนเนี่ยนะครับเราคงบอกได้ยากนิดหนึ่งนะครับถ้าดูกันภาพภาพรวมดูกันเผินๆเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นมืออาชีพ
แต่เราต้องดูด้วยครับว่าระยะยิงมันไกลแค่ไหน
ถ้ามันเป็นการจ่อยิงใครก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องมืออาชีพอะไรสักเท่าไหร่หรอกครับ
ส่วนผู้ใหญ่ในรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับพลตำรวจโทษสุรเชษตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาของนายก
ของสำนักนายกนะฮะนี่ฮะบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ตอนนี้เป็นรองนายรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่บิ๊กโจ๊กยัง
เป็นนายตำรวจใหญ่อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
บิ๊กป้อมเป็นรองนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช่ค่ะ
แล้วก็ว่ากันว่าเป็นนายตำรวจที่ใกล้ชิดกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
นักข่าวก็ไปถามว่าเรื่องนี้ท่านทราบหรือยัง
พลเอกประวิทย์บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้จากทางตำรวจนะครับ
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกับพลตำรวจโทษสุรเชษด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าจะต้องคุยจะมาคุยกับตัวเองทำไมเหมือนกัน
เพราะผมก็ไม่ใช่ตำรวจ

ก็ทางคดีความก็ดูพรุ่งนี้ต่อนะฮะ
ใช่ค่ะบอกแค่ว่าได้รับรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แต่ผมก็ไม่รู้อะไรพลเอกประวิทย์บอกแบบนี้นะคะ